เจอกับกล้วยที่มันแปลกเล่นเอาชาวบ้านเขาฮือฮากันเลยล่ะครับ
ไปดูความแปลกแล้วกันขนาดตัดตรงกลางออกไปแล้วนะคุณเห็นไหม

ยังมีโผล่พลวดออกมาแบบนี้ครับ

นี่คือต้นกล้วยหอมนะอย่างที่ผมบอกมันถูกตัดออกไปแล้ว
อยู่ในพื้นที่บ้านของคุณยายบุตรทองวันอายุเก้าสิบหกปี
บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ หก ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บอกโดยละเอียดเผื่อใครอยากไปดู
คือไอ้กล้วยเนี่ยนะครับถูกปลูกเอาไว้หน้าบ้าน
แต่มันมีลักษณะแปลกอย่างที่เห็นอยู่ก็โผล่มากลางต้น
มีปลีโผล่ออกมาสองปลี ในเครือเดียวกันด้วยนะ ค่ะ
แถมยังมีลูกลูกมันก็คือลูกกล้วย
นั้นด้วยนะ เยอะมีหลายเลยมีหลาย เยอะ

เนี่ยซ้อนกันเขามองไกลนึกว่าดอกมะลงดอกมะลิ
มันมีจุดที่มันเป็นขาวด้วยนะครับ

ชาวบ้านที่เขาเห็นก็บอกเออมันก็แปลกดีนะไอ้แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา

มันเป็นคืนฝนดาวตก

ชาวบ้านเขาเลยเดินทางมาขอโชคลาภจากต้นกล้วยหอมเนี่ยมากันแบบคึกคักเลย

แล้ววันนั้นมีอาจารย์เริง

หมอศัยศาสตร์ชื่อดังมาทำพิธีกรรมด้วย
แกมาปั๊บก็จุดเทียนทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วนำกระมังพลาสติกลูกใหญ่มาทำ

เอออาจารย์เริงนะทำพิธีหยดน้ำตาเทียนลงในน้ำขันนั่นแหละที่มาจากเป็นกะละมัง

แล้วเขาก็ใช้ไม้ทงไม้เท้าชี้ไปที่ต้นกงต้นกล้วยแล้วก็บอกว่า
เขาเขาให้เห็นแล้วเห็นไหม

ทุกคนบอกว่าเห็น เห็นต้นกล้วยฮะต้นเริ่มเทิมไม่เห็นได้ไง

เอ้าทีเนี้ยชาวบ้านแล้วก็มาร่วมพิธีกันแล้วก็มาจดจดจ้องจ้องถ่ายลงถ่ายรูป ส่งต่อให้กับ ญาติสนิทมิตรสหาย
เพราะว่าเห็นแล้วก็ไม่อยากจะเห็นคนเดียวอยากจะให้คนอื่นเขาได้เห็นตามไปด้วยดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
แต่ดิฉันเห็นข้อความหนึ่งส่งมาอยากหายตัวไปในคันน้ำมนต์